สวัสดีค่ะวันนี้มาเกะกะพี่กันนภัทร

เกะกะเรา เป็นไงบ้างคะตอนนี้

อันนี้ก็คือกันนพัฒน์เย่

ตีแบดนะคะ เอ่อตีกับตั้มครับ

อ๋อใครเหงาสุดคะสามคน

ครับ
ใครอะ คุยกับใคร ดูภาพหน้าจอหน่อยได้ไหมคะ

แป๊บนึงลืมเปลี่ยน ดูภาพหน้าจอหน่อย อ๋อนึกว่ามีรูปผู้หญิง
โอ้โห เสียงหวดก็ได้แล้วนะคะ

เกะกะเร็ว

นี่เราจะไปด้วยรถของคุณน้องกันนะคะเดี๋ยวให้ดู
มาแล้วจ้าคนมาขายให้โอ้โหหน้าตาดีจังเลย

วันนี้เราก็มาเกะกะพี่กันอยู่ที่
ใช่ที่สวนชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เสียเป็นอะไรดีเหรอครับ

เราลาไปพร้อมกับลีลาการดีดกีตาร์ของพี่กันนภัทรกับเพลงชื่อว่า

บาย